สถานการณ์โควิดที่เพชรชบุรีโรงงานแคลคอม
คนในพื้นที่เขาบอกว่าทำยังไงดี
จนล่าสุดโรงงานเองเขาก็มีการปิดโรงงาน สิบสี่ วัน
แล้วก็ให้คนที่ติดเชื้อเนี่ยนะคะ
อยู่ในโรงพยาบาลสนามที่อยู่ในโรงงานนั่นแหละ

โอ้โหเกือบพันเจ็ดแล้วนะคะ

ปิดโรงงานไป สิบสี่ วันตั้งแต่เมื่อวานนี้
แล้วก็ให้ใช้โรงผลิตที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง เนี่ยนะคะ เปิดเป็นโรงพยาบาลสนาม ดูแลผู้ป่วยติดเชื้อ ผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงสูง แล้วก็มีการ
กำหนดมาตรการควบคุมพื้นที่สองตำบลค่ะมีตำบลสะพังกับตำบลบางเข็มในพื้นที่อำเภอเขาย้อย
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มีแรงงานต่างชาติอาศัยอยู่เนี่ย

นอกจากนี้เนี่ยนะคะ ทางด้านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสนาม
อย่างนายแพทย์อัฐศิษย์นวอภิษัก

บอกว่าตอนนี้ผู้ป่วยติดเชื้อที่เข้าโรงพยาบาลสนาม
เป็นแรงงานชาวเมียนมาเป็นหลัก

แล้วก็บอกว่าจะมีการย้ายผู้ป่วยจากโรงพยาบาลหนองยะปล่อง
มาไว้ที่โรงพยาบาลสนามที่อยู่ในโรงงานด้วย

เขาจะมีการจัดแบ่งโซนอาคาร
จัดแบ่งโซนพื้นที่แบบเป็นสัตว์เป็นส่วนค่ะ

แล้วจะดูแลผู้ป่วยที่ติดเชื้อจริง

แล้วก็ให้ผู้ที่ถูกกักตัวปลอดภัย

เขาก็พร้อมแหละที่จะส่งต่อผู้ป่วยไปให้โรงพยาบาล
ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลเขาย้อย หรือว่าโรงพยาบาลพระจอมเกล้าบอกแบบนี้เพื่อต้องการให้ชาวเพชรบุรีเนี่ยมั่นใจนะคะ ทีนี้สรุปกันหน่อยค่ะคุณ ครับ
ตัวเลขเมื่อวานนี้คลัสเตอร์โรงงานแคลคอมที่เขาย้อยเนี่ยนะคะ มีผู้ติดเชื้อ อันนี้คือตอนที่เขาแถลงช่วงบ่ายนะเนี่ย
ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ แปดร้อยสิบเก้า ราย

แล้วก็เป็นแรงงานข้ามชาติเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าราย
ยอดสะสมตอนนี้ก็เลยขึ้นไปอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ รายนะคะ
เป็นคนไทยเป็นคนไทยหกสิบราย
แล้วก็แรงงานข้ามชาติ หนึ่งพันแปดสิบหก ราย
เป็นคนไทย หกร้อยสี่ ราย

ขออภัยค่ะแล้วก็แรงงานข้ามชาตินะคะ หนึ่งพันแปดสิบหก ราย
ใช่นะครับก็ยังรอผลตรวจอีกกว่า สองพัน ราย
เพราะว่าจริงแล้วที่คลัสเตอร์โรงงานแคลคอมแห่งนี้
มีการตรวจเชิงรุกหาเชื้อกันตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม
ส่งตรวจทั้งหมด สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบ ราย
แล้วก็อย่างที่คุณอริยารายงานไป
ว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อสำหรับคลัสเตอร์แคลคอมเนี่ย
กี่คนกี่คนแล้วก็รอผลอีกกว่า สองพัน คน
ก็ต้องลุ้นกันว่าผล สองพัน คนจะมีติดเชื้อเพิ่มอีกเท่าไหร่

เพราะว่ามีพนักงานเป็นหมื่นเลยนะคะ
แล้วเมื่อวานนี้ตลอดทั้งวันมีรถเก็บตัวอย่าง
ชีวนิรภัยพระราชทานมาตรวจคัดกรอง

ก็บริการให้กับประชาชนในพื้นที่เสี่ยงของเขาย้อยเพชรชบุรี
ก็สามารถตรวจคัดกรองเชิงลุกได้รวดเร็ว

วันหนึ่งเขาตรวจประมาณวันละ หนึ่งพัน คน
คือพอไปอยู่ตามจุดเนี่ยอย่างน้อยมันช่วยตรวจได้มากขึ้น
แล้วก็มีแพทย์ตรวจรักษาอาการได้รวดเร็วขึ้นด้วย
ถามว่าเพชรบุรีกาดตกหรือเปล่า
เพราะว่าคนก็ถามกันจากกรณีของคลัสเตอร์แคลคอม
ทางผู้ว่าเองนะครับผู้ว่าเองบอกว่าตอนนี้ทำงานเต็มที่เลยคุณ
แล้วก็สามารถตรวจได้เกือบครึ่งหนึ่งของพนักงานทั้งหมดในโรงงานแล้ว

ทำไหมทำและไม่ได้ทำช้าด้วยนะครับ
แต่ว่ามันมีขั้นตอนในการดำเนินงาน
จากพนักงานมีจำนวนมากรวมทั้ง

เพื่อรองรับผู้ป่วยใหม่ให้ได้ทั้งหมดนะครับ

ใช่ค่ะโรงงานนี้สรุปก็คือปิด สิบสี่ วัน
ยาวไปจนถึงวันที่สามมิถุนายนนะคะ
ทีนี้จากที่เพชรบุรีแล้ว
พาคุณผู้ชมไปดูที่สมุทรปราการหน่อยค่ะคุณผู้ชม

มาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด รายสำหรับตัวเลขเมื่อวานนี้นะคะ

เป็นคลัสเตอร์โรงงานผลิตอาหารทะเลกระป๋อง

แล้วปรากฏว่ามีผู้ติดเชื้อยืนยันแล้วเนี่ยสามร้อยหกสิบเก้า ราย
ในจำนวนนี้เป็นชาย๑๔๐รายเป็นผู้หญิงสองร้อยยี่สิบเก้าราย
แล้วส่วนใหญ่เป็นแรงงานชาวกัมพูชาชาวเมียนมา
ซึ่งสาธารณสุขเขาก็ลงพื้นที่ไปคัดกรองเชิงรุก

สำหรับแรงงานในโรงงานผลิตอาหารทะเลกระป๋อง
คือเขาไปใช้วิธีการดูเห็นไหมคะ
ไปตั้งจุดแล้วก็มีการตรวจแยงจมูกนี่แหละค่ะ

ก็คิดว่าภายในสามวันนี้จะรู้ผลนะคะ

มาตรการห้ามเดินทางและห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าว
แล้วก็ขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการทุกท่าน
ในโรงงานของท่านมีแรงงานต่างด้าวในโรงงาน

งดการเคลื่อนย้ายแรงงานออกจากที่ตั้ง

พอเห็นของตัวอย่างโรงงานอาหารทะเลกระป๋องนี้แล้วนะ
หน้านั้นเขามีการเข้าไปตรวจสอบเหมือนกันนะครับว่า
ผลิตภัณฑ์อาหารกระป๋องเหล่านี้มีความปลอดภัยอะไรหรือเปล่า
ก่อนหน้านั้นเขาก็มีรายงานออกมาว่าตรวจสอบแล้ว
ก็มีความปลอดภัยดีนะครับ
นี่ในพื้นที่จังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เยอะ
ตัวเลขก็คงไปรวมอยู่ในตัวเลขที่สบค.
แถลงวันนี้แหละครับ สามพัน กว่ารายที่เราแจ้งคุณผู้ชมตั้งแต่ต้นรายการนะฮะ